ไปดูอีกหนึ่งพิธีกรรมของชาวมอนค่ะเขาเรียกว่าการโหนผ้า
โอนผ้า ช่วยรักษาอาการเจ็บป่วยจะทำได้ไหมทำอย่างไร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

โหนอย่างนี้ หายแต่ สุดท้ายเวียนหัวแทน เออ เขาบอก

ไม่รู้ล่ะคุณชนะแต่เขาว่ากันว่า
ใครที่มาทำพิธีนี้แล้วดีขึ้นอย่างเหลือเชื่อ

แสดงว่ามันก็เป็นความเป็นไปได้
ที่อาจจะเกิดขึ้นแบบไม่น่าที่จะคาดคิด

ผ้าใช่ไหม โอ้โห ใช่ผ้าม่านที่บ้าน

เป็นดิฉันก็ตี
ไม่ตีอย่างเดียวนะไปติดให้ใหม่เลย

ขอบคุณด้วยนะสำหรับ TikTok ของคุณเบียร์สี่สี่หกค่ะครับ